มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาอีกแล้วค่ะ
เครียดแล้วก็กระโดดสะพานฆ่าตัวตายนะคะ
ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผู้หญิงคนนึงนะคะเครียดน้อยใจแม่
แล้วก็ตัดสินใจกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยา
เรียกว่าจมหายต่อหน้าต่อตาของชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นเลย
พ่อมารับแล้ว ครับลงไปสู่แม่น้ำนะครับด้านล่างนะครับสามลำก็ไม่ยังไม่พบ เขามายืนร้องไห้อยู่กลางแดดเขาก็มองลุง
ลุงขับย้อนมาอีกทีพอดี โดดเลยเหรอครับ ดูลักษณะผู้หญิงนี่เขาอายุเยอะหรือว่า ประมาณสี่สิบเนี่ยสูงจะประมาณเนี่ยขาวท้วมแบบเนี้ยเนี่ย เห็นเขายืนร้องไห้ตาแดงๆอยู่ เห็นเขายืนร้องไห้ ลุงก็ตั้งใจจะไปตามคนมาช่วย ตามคนมาช่วย
นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบโมงครึ่งนะคะ
ของวันนี้ที่สะพานวัดจุลามณีที่พระนครศรีอยุธยานางสาวชนทิชาคู่ด้วงค่ะ
อายุ ยี่สิบห้า ปี ขับรถเก๋งมาจอดบนสะพาน
แล้วก็กระโดดลงไปในแม่น้ำจมหายไปค่ะ พ่อกับแม่เนี่ยพอมาถึงที่เกิดเหตุ
ร้องไห้แทบขาดใจนะคะตะโกนเรียกชื่อลูกตลอดเวลา
คือเห็นแล้วก็เป็นที่น่าสลดใจนะคะเนี่ยค่ะหัวอกคนเป็นพ่อนะคะ
ครับ แม่กับพี่สาวจุดทูบบอกสารเจ้าที่แล้วก็ขึ้นเอ่อ เนี่ยค่ะ
ขอให้ ส่งลูกสาวกลับคืนมาเร็วๆนะคะเธอเล่าทั้งน้ำตาบอกว่า
ปกติลูกเนี่ยติดแม่มากแล้วเป็นคนอ่อนไหวแล้วแม่กับพ่อมีปัญหากันนะคะ
ลูกก็รับรู้มาตลอดจนกระทั่งเมื่อตอนเช้าเนี่ย
แม่ระบายเรื่องนี้กับลูกนะลูกสาวก็กำลังนั่งสวดมนต์อยู่
ฟังแล้วก็ก้มฟุบไปที่พื้นแม่ก็ดุนะคะแล้วลูกสาวก็น้อยใจค่ะ
ขับรถเก๋งออกจากบ้านตอนนั้นเนี่ยพ่อกับแม่
ก็พยายามห้ามว่าอย่าไปเลยแต่ไม่ฟัง
สุดท้ายเธอไม่คิดค่ะว่าลูกจะตัดสินใจฆ่าตัวตายแบบนี้ค่ะ
แม่ขึ้นไปตามบอกแอม
ถ้าแอมคิดว่าแม่เป็นบ้าเป็นโรคประสาทนะ แอมก็คิดว่าใครดี
ก็ไปหาเออเท่านั้นแหละเขาก็น้อยใจก็ออกจากบ้านมา
แล้วก็ขับรถแม่ก็บอกว่าถ้ามึงขับไปอะ
มึงก็ไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่อีกนะ แล้วนี่แม่ก็ขวางหน้ารถขวางหน้ารถ
เขาก็ไม่ขับ แล้วแม่ก็เข้าบ้านแม่ก็ปิดบ้านเขาก็ออกมา
มีอีกจุดหนึ่งนะคะที่สุราษฎร์ธานี ค่ะ นี่ เป็นเหตุของผู้ชายวัยสี่สิบแปดปีเครียดโอ้ เยอะ จัง
คุณนัทพงศ์ แล้วก็ขับรถพุ่งชนรั้วเหล็กลงแม่น้ำตาปีจมหายต่อหน้าต่อตาญาติ ครับ
เมื่อช่วงเช้าค่ะทางกู้ภัยกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีก็ได้รับแจ้งเหตุรถพุ่งลงแม่น้ำตาปีนะคะ
ผู้ที่ขับรถยนต์ก็คือนายวิเชนนาคพี่น้องก็ช่วยกันงมค้นหานะคะ
จนกระทั่ง สิบเอ็ด โมงก็สามารถเอารถเครนเนี่ยดึงรถยนต์ขึ้นจากแม่น้ำได้สำเร็จ
สภาพก็คือฝากระโปรงหน้ารถเปิดหลังคาบุบ
กระจกหน้าแตกแล้วก็พบศพของนายวิเชน
เสียชีวิตอยู่ตรงที่นั่งคนขับ
เนี่ยค่ะตอนที่เขากู้ซากรถขึ้นมา
น้องสาวผู้ตายเล่าบอกว่าพี่ชายป่วยเป็นระบบประสาท

แต่ก็ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติก็ขับรถประจำแต่ไม่ได้ขับเร็ว
ก่อนเกิดเหตุพี่ของเธอมีอาการนอนแบบไม่หลับไม่นอนมาสองสามวันแล้ว
กระทั่งวันนี้ตอนเช้าพี่ก็พยายามซ่อมรถคันนี้
ซึ่งมันสตาร์ทไม่ติดนะคะแล้ววันนี้เขาก็จำเป็นต้องใช้
ก็เลยช่วยกันเข็นก็พยายามระวังไม่ให้พี่เข้ามาช่วย
แต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นพี่ที่ไปอยู่หลังพวงมาลัย
ทีนี้พอรถสตาร์ทติดปุ๊บพี่เขาก็เลยขับออกมาเลย
ก็ไม่คิดว่าจะพุ่งลงไปในแม่น้ำ
จนเป็นเรื่องเศร้าของครอบครัวที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ ครับ แม่ยายของแกกับเมียจะพาหมอนัดที่โรงพยาบาลสุราษฎร์รถน่ะมันสตาร์ทไม่ติดถึงเรา
ก็ช่วยกันสตาร์ทพอสตาร์ทปุ๊บทีแรกกันคือเราไม่คิดว่าแกจะขึ้นพอแกนั่งอยู่ในบ้านคิดว่าแกอยู่บ้านเอาพอหันมาดูอีกทีคือพี่ขึ้นแล้วแกก็ขับออกมาเลย เราก็ระวังไม่ทันลูกก็วิ่งตามมาพวกเราก็ตาม